จะเปิดโรงงานได้สองวันเองแต่ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ซะแล้วนะครับ
โรงงานอบยางพาราขนาดใหญ่ที่ชนบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำดับเพลิงเข้าฉีดคุณดูสิ

นะฮะไฟลุกโหมเลยควันดำกระหน่ำเลยนะครับ
ก็ใช้เวลาในการสกัดเพลิงนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
ที่เกิดเหตุก็คือโกดังอบยางแท่ง
ตั้งอยู่ที่หมู่ห้านะครับ
ตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงเทศบาลตำบลหนองใหญ่และเทศบาล
แล้วก็อบตใกล้เคียงจำนวนสิบคัน
พร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมบ้านบึงนะครับ

โรงงานแห่งนี้นะฮะเป็นโรงงานรับซื้อยางพาราแผ่น
ยางแท่งแล้วก็น้ำยางเนื้อที่สี่สิบไร่
แบ่งเป็นโกดังอบยางจำนวนสามโรง
จุดเกิดเหตุเป็นโกดังอบยาง
พบเพลิงกำลังโหมไหม้รุนแรงนะฮะ

แล้วก็ยังมียางซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำสกัดไม่ให้เพลิงลุกลาม
เข้าพื้นที่ข้างเคียงรวมถึงโกดังอื่นด้วยนะครับ
ก็ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
ท้ายที่สุดนะฮะเพลิงเผาผลาญวัสดุในโกดัง

โดยพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงงานเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่า
ตัวเขาเองกำลังทำความสะอาดอยู่กำลังดูแลพื้นที่โรงงานอยู่
เห็นกลุ่มควันลอยขึ้นมา
แล้วก็มีเปลวเพลิงลุกไหม้โหมกระหน่ำจากภายในโกดังนะฮะ
แล้วก็คิดว่าไม่สามารถที่จะเรียกพนักงาน
หรือว่าตัวเขาเองจะมาช่วยกันดับเพลิงได้เองนะครับ
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งฝ่ายบุคคลของโรงงาน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือระงับ

ส่วนทางด้านของผู้จัดการโรงงานเปิดเผยนะครับ
ทางโรงงานเพิ่งจะเปิดทำงานได้สองวัน
หลังจากหยุดจากเทศกาลปีใหม่

บริเวณสายไฟมอเตอร์ของประตูม้วน

ตกลงมาใส่แผ่นยางที่เตรียมจะส่งไปยังต่างประเทศ
จนกระทั่งไฟมันลามนะคุณนะ
ไฟลาม ลุกไหม้โหมกระหน่ำขึ้นนะครับ ค่ะ

คาดว่าจะเสียหาย ห้า ล้านบาท
โดยเฉพาะแผ่นยางที่เตรียมส่งไปต่างประเทศ
ด้านของตำรวจนะฮะก็สันนิษฐานในเบื้องต้นบอกว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

อย่างที่ผู้จัดการโรงงานให้ข้อมูลนะครับ

นี่ก็เป็นเหตุด่วนที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ